คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะ

มาดูความสวยแบบแกรนนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จะบอกว่าหลายคนผู้หญิงกลัวว่าอายุเยอะแล้ว
คิดนะจ๊ะถึงเราอายุเยอะแล้วต้องดูแลตัวเองค่ะเหมือนสาวๆในวงการเลยคุณผู้ชมค่ะขอเริ่มที่คนแรกเลยละกันนะ

หุ่นเสียเวอร์ โอ้เรียกว่า สี่สิบ ยังแจ๋วจริง ๆ
ใช่คุณผู้ชมค่ะถึงเข้าหลักสี่แล้วนะคะ
แต่ว่าดาราสาวหลายคนในบ้านเราดูแลตัวเองดีมากเลยค่ะ
เริ่มกันที่คนนี้เลยพี่นัทมีเรียของเรานะคะ
พี่แท็มีเรียนเนี่ยเห็นดูหุ่นแบบนี้ให้ทายเท่าไหร่
หลักสี่ สี่สิบหกปีคุณขายัง สวยอยู่นะ

ใช่คุณผู้ชมค่ะหุ่นเนี่ยเป๊ะปังทุกจุดนะ
แล้วว่าไม่ว่าจะโพสต์ท่าไหนนะก็รอดหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นการยืนบนเวคบอร์ดคุณผู้ชมค่ะ
นี่หุ่นดีมากเชอรี่
ถ้าหุ่นไม่ดีใส่ชุดว่ายน้ำลายขวางขนาดนี้ไม่ได้นะ

สวยมากเลยหรือว่าจะนั่งโพสต์นะคะที่มาพร้อมดอกชะบาสีแดง

ซี่จนแบบว่าตัวแม่อย่างคุณเป้ยปานวาดน่ะ
ยังเข้ามาคอมเมนต์เลยนะบอกว่าโอ๊ยพี่สวยมาก
แล้วยิ่งนะมีเฟรมภาพคู่กับสามีคุณอ้ำอธิชาตินะ
หุ่นดีคู่กันไปเลยดูแบบเพลินอะคู่นี้
ใช่ค่ะและนอกจากนั้นนะถ้าพูดถึงสาวหลักสี่ที่หน้าเด็กเหมือนสตาร์ฟไว้
หุ่นเสียก็ต้องมีชื่อคนนี้ในลิสต์รายชื่อด้วย
คุณนุ่นวรนุษย์นั่นเองปีนี้เนี่ยกำลังจะสี่สิบเอ็ดคุณค่ะ
คุณผู้ชมดูสิดูหน้าดูหุ่นเขาอันนี้หน้าสดก็รอดออกจากบ้านได้นะ
เหมือนสาววัยรุ่นเลยรูปร่างหน้าตาก็สตาร์ฟไว้หน้าเด็กไม่ต่างกับเมื่อก่อน
ตอนสมัยเข้าวงการใหม่ใหม่เลยและช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวก็ได้จัดทริป
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปเที่ยวอยู่บ่อยๆค่ะอย่างล่าสุดพี่นุ่นเขาก็โชว์แบบ
ซี่เบาพอเป็นน้ำจิ้มไปภูเก็ตไงเออก็โพสต์รูปลงอินสตราแกรมในชุดว่ายน้ำ
ทูพีชสีดำเนาะแอบเซ็กซี่เล็กด้วยการโชว์หน้าท้องแบบแบนราบหันมุมข้าง
เห็นร้อนกล้ามบางอะไรอย่างนี้เอลเอสนะฮะเป๊ะมาก
เห็นหมวกเขาไหมหมวกนี่หมวกปานามาเป็นเขาเป็นเจ้าของ

พูดถึงสาวหลักสี่คนนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ

เธอจัดทริปไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนค่ะ

เรียกได้ว่า สี่สิบ ยังแจ๋ว สี่สิบ ยังโง

เขาเรียกว่าสวยแบบนี้เลยเนาะเชอรี่เนาะ